ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาของการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนะคะ
ก็มีการลงพื้นที่ อ่า อบจใช่ไหม
ในจังหวัดภูเก็ตชื่อตลาดสดกระทู้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าคุณช่อพนิกาวานิชคณะทำงานคณะก้าวหน้าลงพื้นที่
ไปช่วยหาเสียงก็คือช่วยผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
พอลงพื้นที่ไปประชาชนในพื้นที่ที่เขาไม่ชอบ
ที่เขาไม่พอใจเขาตะโกนด่าเสียงดังเลย
ประชาชนประมาณสิบคนค่ะร้องตะโกนแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกให้ออกไปจากเกาะภูเก็ตเลย
เป็นการตะโกนใส่นางสาวพันนิกาวานิส

ระหว่างที่ลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะ
ไปช่วยนายสรวุฒิปาลิมาพันธ์
สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
และสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนภูเก็ตนะคะ

ลงพื้นที่ไปในตลาดสดกระทู้ค่ะ
ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของตำรวจนะคะ
ทีมงานของคณะก้าวหน้าและตัวคุณช่อพันนิกาเองนะคะ

แล้วก็ต้องขึ้นรถหายไปเลยเนี่ยนะคะ
จากนั้นเดินทางหาเสียงต่อค่ะที่ตลาดสุขสำรานที่อำเภอ

ตรงจุดนี้มีอีกมีประชาชนประมาณห้าคนค่ะ
ตะโกนบอกให้ออกไปจากบ้านผม
แล้วก็เปิดเพลงด้วยนะชื่อเพลงหนักแผ่นดิน
ดังลั่นเลยแม้จะมีกลุ่มเห็นต่างมาตะโกนไล่
ขณะเดียวกันนะคะทั้งสองจุดที่ลงพื้นที่หาเสียงไปเนี่ยนะคะ
ทั้งสองตลาดที่จะชวนคนมาเลือกตั้งนะคะ
พร้อมกับผู้นโยบายต่างหมายถึงคุณช่อก็ยังคงทำงานต่อนะคะ
ช่วงเวลานี้ยังมีกลุ่มประชาชนบางส่วน

ทุกอย่างสรุปแล้วนะคะ

แต่อย่างใดแม้ว่าจะมีคนไปตะโกนไล่ก็ตามค่ะ อะก็จริงๆก็เป็นสิ่งที่คณะก้าวหน้าเจอกันเป็นประจำเหมือนกันนะลงพื้นที่ไหนก็จะมีอย่างเงี้ยนะคะมีทั้งที่รอต้อนรับแล้วก็รอขับไล่เหมือนกันก็เจอกันหลายแบบเหมือนกัน